พูดถึงเรื่องของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หนึ่งร้อยเอ็ด แห่งทั่วประเทศ
เป็นโรงเรียนที่ทำให้นักเรียนนอกจากจะได้ความรู้แล้ว
ยังมีความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับงานด้านสื่อสารมวลชนด้วยนะคะ
ซึ่งล่าสุดมูลนิธิไทยรัฐและหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ได้จัดโครงการต้นแบบโรงเรียนไทยรัฐวิทยา

เพื่อพัฒนาการศึกษาที่ยั่งยืนค่ะ
โครงการต้นแบบโรงเรียนไทยรัฐวิทยารุ่นที่สองนะคะ
ดำเนินการต่อเนื่องจากโครงการต้นแบบ
โรงเรียนไทยรัฐวิทยารุ่นที่หนึ่ง
ระหว่างปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงปีการศึกษา สองพันห้า

โดยมีพิธีเปิดโครงการรุ่นที่สอง
และมีการลงนามข้อตกลงร่วมกับ
สำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานและโรงเรียน
เข้าร่วมโครงการต้นแบบโรงเรียนไทยรัฐวิทยารุ่นที่สอง
ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้า

ได้ต่อยอดโครงการต้นแบบในโรงเรียนไทยรัฐวิทยารุ่นที่สอง
เพื่อที่จะขยายสู่โรงเรียนไทยรัฐวิทยาอีก สิบสาม แห่ง
รวมไปถึงจัดประชุมสัมมนา
สร้างความเข้าใจในการดำเนินโครงการ
ประกอบด้วยผู้บริหารคณะครูโรงเรียน

รวมทั้งหมด สามร้อยห้าสิบ คนค่ะ
เมื่อวันนี้มาลงนามกันแล้วนะครับเราก็จะส่งคณะวิทยากรเนี่ย
ออกไปแนะนำออกไปนิเทศนะครับ
พอนิเทศเป็นเวลา สองปีสามปีแล้วเนี่ยนะครับ

การที่จะพัฒนาได้ เป็นที่น่าพอใจ

คือตัวผู้บริหารโรงเรียน
แล้วก็ครูที่ให้ความร่วมมือกันอย่างจริงจัง
ทั้งนี้ก็รวมตลอดไปถึงบรรดาผู้ปกครองนักเรียนด้วย
คิดว่าโครงการต้นแบบตรงนี้จะถ่ายทอดองค์ความรู้ต่าง

เป็นสิ่งที่เขาเห็นจากการที่ได้มาอบรมวันนี้
ที่มีครูมีผู้บริหาร
จะเป็นตัวขับเคลื่อนที่สำคัญที่สุด
โครงการต้นแบบโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
เป็นโครงการที่สนับสนุนการพัฒนาทั้งระบบ
เพื่อพัฒนาคุณภาพนักเรียนเป็นสำคัญ
และมุ่งมั่นให้โรงเรียนมีคุณภาพดำเนินงาน
การจัดการศึกษาอย่างมีระบบและก็ต่อเนื่อง
ตามเจตนารมณ์ที่นำนโยบายการปฏิรูป
การเรียนรู้ของกระทรวงศึกษาธิการ
และแผนยุทธศาสตร์โรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ฉบับที่สี่อย่างเป็นรูปธรรมพร้อมเป็นแม่ข่าย
ขยายผลในระยะต่อไปจนครบ หนึ่งร้อยเอ็ด โรงเรียนค่ะ